ที่สันทรายเชียงใหม่นี่ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันนะคะ
ที่สันทรายค่ะคุณผู้ชมบ้านลักษณะสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้เนี่ยนะคะนี่ค่ะ
มันระเบิดตุ้มแล้วมีประกายไฟแล้วสุดท้ายกลายเป็นไฟไหม้บ้าน
คุณแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนเคราะห์ดีมากตรงไหนรู้ไหมคะ
ทั้งสามชีวิตหนีตายออกมาได้
เป็นผลมาจากการตัดสินใจณวินาทีนั้นที่หนีออกมา
คือคุณแม่เนี่ยเล่าบอกว่าได้ยินเสียงตู้มบริเวณชั้นสองของบ้าน
แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนเป็นไม้ด้วยแล้วเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ
แม่ขึ้นไปดูเห็นแล้วว่าบริเวณแผงคัทเอาท์เนี่ยมันระเบิด

ณวินาทีนั้นแม่ตัดสินใจค่ะพาลูกหนีตายออกมา
ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกมาก
ทรัพย์สินเป็นของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้เอาชีวิตรอดมาก่อน
คือถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะอาจจะได้รับอันตรายค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ทีนี้ตอนนี้อยากทราบสาเหตุ
สาเหตุเนี่ยตำรวจสันนิษฐานก็เหมือนกับที่เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังนั่นแหละ
ว่าอาจจะเกิดจากบริเวณแผงคัทเอาท์ที่อยู่บริเวณชั้นสองของบ้านมันระเบิด

แต่อย่างไรก็ตามพอถอพิสูจน์หลักฐานของภาค
ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
แต่เคราะห์ดีมากเลยนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
เพลิงสงบจำกัดเพลิงได้สำเร็จค่ะ